เมาแล้วขับแหละแล้วไปชนเสาไฟฟ้า

แต่พอกู้ภัยมาพอตำรวจมา

เป็นทหารอากาศจริงโดนตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว
คือถ้ากับคนเสียหายโอเครับผิดชอบ
แต่ถ้าตำรวจมาหรือกู้ภัยมาถามถ่ายมาคุย
ขณะประถมพยาบาลให้แกนะ

หารอากาศนายนี้ท่านเมาแล้วก็ขับรถเก๋ง

สายไฟสายโทรคมนาคมเสียหายหมด

ผู้ก่อเหตุคุยกับเจ้าของบ้านแล้วก็ยืน
ว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
ที่ผ่านมาแถวสพธัญบุรีนะครับ

แต่ที่เป็นประเด็นก็คือพอตำรวจไป

ท่านแสดงท่าทีโวยวาย

แม้แต่อาสากู้ภัยเข้าไปทำแผลให้ยังถูกโวยออกมาเลย
ตำรวจนำตัวฐานอากาศไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ครับ
สูง สองร้อยสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

กำหนดไว้ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ดำเนินคดีในข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
เบื้องต้นก็ประกันตัวไปในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท

พลอากาศตรีบุญเลิศอันดาราท่านโฆษกกองทัพอากาศ

จากการตรวจสอบพบว่าชายคนดังกล่าวนะครับ
เป็นข้าราชการฐานอากาศจริง
ขณะนี้พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี
ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศกำชับเลยบอกว่า

แล้วเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุตอนนี้รู้สึกสำนึกผิด

จะรับผิดชอบชดใช้ทุกอย่าง
ซึ่งท่านผู้กำกับสพธัญบุรีท่านก็บอกว่า

นัดกับผู้เสียหายแล้วที่จะมาเจรจากัน
แต่ว่ามีการรับแจ้งว่าเดี๋ยวขอเลื่อนนัดไปเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แทน